ของเจดาครับนี่แม่ค้าทุเรียนคนนี้ อุตส่าห์ขายทุเรียนถูก อ่า เออ
ปุ้ยเห็นนี่พี่ปุ้ยชอบเลยนะครับแต่เจ๊ดาไม่ชอบเพราะว่าเจ๊ดา
โดนคู่แข่งมาพังร้านคุณผู้ชมฮะ โอ้โห นี่คือสภาพร้านของเจ๊ดาครับ
เละเลยอะ เละเลยฮะ ร้านแกอยู่ตรงลานจอดรถฝั่งตรงข้าม
พระตำหนักสิริยาลัยหมู่เจ็ดตำบลประตูชัยที่พระนครศรีอยุธยา
คือร้านเจดาเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะตั้งเต็นต์นี่แหละล้อมด้วยผ้าใบ
แต่ถูกฉีกขาดวิ่นเลยครับข้าวของกระจัดกระจายรังผลไม้มีอะไรบ้างล่ะ
มังคุดละมุดเงาะก็ถูกรื้อเกลื่อนพื้นเลย
ทั้งหมดนี่นะพี่เบิร์ตคิดเป็นมูลค่าสามหมื่นอะ
กระจาดหมดเลยดูดิโอ้โห โอ้โหหลังเกิดเหตุครับ
เจดาหรือว่านางสาวอมิตาทรัพย์พาณิชย์แม่ค้าคนนี้ก็เข้าไปแจ้งความเลย
ที่สพพระนครศรีอยุธยา เธอบอกว่าทางพระตำหนักสิริยาลัยเนี่ย
ก็ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือประชาชนแถวนั้นให้สามารถจะมาค้าขาย
ด้วยการเปิดพื้นที่ลานจอดรถฝั่งตรงข้ามกับพระตำหนัก
จะได้มาเปิดร้านค้าเอาสินค้าเอาผลไม้อะไรมาขายกันได้
ตนเองเนี่ยก็เปิดร้านขายทุเรียนแล้วก็ขายพวกผลไม้ตามฤดูกาลครับ
เธอขายถูกอย่างทุเรียนเนี่ย โลละแปดสิบเก้าบาทครับ
ก็ขายมาได้ระยะหนึ่งเธอไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะที่เธอบอก
กระทั่งช่วงสายเมื่อวานนี้ครับก็กำลังจะมาตั้งร้านขายนี่แหละ
ปรากฏพอมาถึงโอ้โหแทบช็อก ร้านพังแบบนี้
ข้าวของกระจัดกระจายแบบนี้เลย เธอเชื่อว่าสาเหตุมาจาก
เธอขายถูกนี่แหละสาเหตุเดียวเลยขายถูกไม่พอขายดีด้วยคุณผู้ชมฮะ
ขายดีปุ๊บ พ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นอาจจะหมั่นไส้เข้า
อาจจะเป็นสาเหตุ ที่เธอเชื่ออย่างนั้นเพราะว่า
สิ่งที่เธอเจอคือข้าวของพังกระจัดกระจายแบบนี้แต่คนร้ายไม่ได้แตะต้องทรัพย์สินอะไรไปเลยฮะ
แค่มาพังเท่านั้นเลยครับ ไปฟังเจดาหน่อย ค่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นเรื่องราคามากกว่าค่ะพี่อาจจะขายราคาที่ถูกกว่า
ท้องตลาดทั่วไป ความคิดหนูนะคะใช่ แล้วเคยมีใครมาพูดอะไรไหมเกี่ยว
ไม่เคยมีค่ะแล้วเรามีปัญหาอะไรกับใครไหมไม่เคยมีเหมือนกัน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยเพราะว่าเราขายของเสร็จแล้วเราก็กลับ
ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แถวๆนั้นนะครับว่าเอ๊ะคนร้ายนี่มาจากทางไหนเป็น
ไม่รู้เห็นหน้าชัดหรือเปล่ายังไงก็ตามหวังว่าจะเจอตัวคนร้ายโดยเร็วนะครับ
ค่ะ อืม ก็ดูเหมือนขู่ๆนะมาขู่นะ